วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์บนท้องถนนหน่อยนะฮะ รถจอดติดไฟแดงอยู่ดีๆ ค่ะ
เป็นกระบะที่มีคนงานอยู่ด้านหลังนะครับทุกผู้ชมครับแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นี่ฮะ คนหนึ่งนี่กระเด็นลอยขึ้นไปตกบนหลังคารถเก๋ง อีกคนนึงตกลงกลางถนน
โชคดีไม่เป็นอะไรมาก ไม่เบรกเลยฮะ คือกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ย ไม่เบรกเลยใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเห็นตอนต้นเลยเนี่ยนะฮะที่เขาบันทึกภาพเอาไว้
แล้วมาโพสต์เอาไว้เนี่ย เขาก็จะวิ่งเลนขวามา ค่ะ
แซงกระบะ ตู้ทึบคันนี้คันหนึ่ง แล้วไปถึงไฟแดงข้างหน้า
จะเห็นว่าเรายังไม่เห็นรถเก๋งเลยนะ อืม
คนที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ที่เจ้าของคลิปเขาลงเอาไว้เนี่ยบอกว่า
คือรถเก่งคันนี้จะขับตามหลังรถที่มีกล้อง ค่ะ
แล้วจังหวะมาถึงไฟแดงเขาออกขวาใช่ไหมฮะ
วา รถเก๋งก็อาจจะ แซงออกซ้าย แล้วไม่ทันเห็นว่า มีรถจอดติดไฟแดง
นี่เลยที่นครสวรรค์นะครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คแล้วโพสต์เอาไว้เนี่ยบอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแยกหนองเบน ที่เทศบาลตะบลหนองเบนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
นี่นะฮะ แต่ก็ไม่มีใคร ได้รับอันตรายถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิต
ค่ะแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเป็นห่วงคำถามคือหนึ่งเรื่องของการขับรถเร็วหรือเปล่า อ่า
เรื่องของการมีสมาธิการมีสติระหว่างขับรถนะคะไม่เห็นไฟเบรกของเขาเลยนะคะพุ่งไปเต็มเลยนะคะ
บางคนก็บอกอาจจะหลับในหรือเปล่า จังหวะมาแล้วก็เสยตู้มเลยนะฮะ ส่วน